มีคนในร้านคาราโอเกะร้านหนึ่งเขาบันทึกภาพเอาไว้ได้

กำลังทำร้ายร่างกายชายชาวเกาหลีนะคะ
แล้วก็ลากขึ้นรถตู้สีขาวไป
พลเมืองดีก็เลยรีบแจ้งตำรวจค่ะนี่นะคะ

เขาตั้งใจถ่ายคลิปนี้เพื่อเป็นหลักฐาน

ผู้ชายเนี่ยกำลังทำร้ายร่างกายผู้ชายอีกคนนึง

แล้วก็นำตัวขึ้นรถตู้สีขาวไปเลย

ซึ่งผู้เสียหายเป็นชาวเกาหลีค่ะ
ก็นำคลิปมาร้องเรียนกับทีมข่าวของเรา

ผู้เสียหายบอกว่าถูกผู้ชายคนไทย สี่ถึงห้า คน
ทำร้ายร่างกายแล้วก็เอาตัวขึ้นรถตู้สีขาวไป
รีดเงินหนึ่งล้านห้าแสนบาทนะคะ
เขาก็ยอมโอนเงินผ่านทางมือถือ
แต่ผู้ชายกลุ่มนี้ พาเขาไปส่งจากจุดที่ฉุดเข้าไปเนี่ย
คือหน้าร้านอาหารในซอยรามอินทราห้า
ผู้ชายคนนี้บอกว่านึกว่าเรื่องทุกอย่างจะจบ
แต่หลังจากนั้นผู้ชายกลุ่มเดิม
โทรศัพท์ไปขู่เรียกเงินอีกค่ะ

เดี๋ยวจะอุ้มครอบครัวเขาก็คือภรรยาและลูกสาว

เขาก็เลยตัดสินใจว่าต้องขอความช่วยเหลือกับสื่อนะคะ

ผู้เสียหายพาทีมข่าวของเราไปดูจุดเกิดเหตุเลยค่ะ
เล่าให้ฟังว่าสี่ทุ่มครึ่งสิบแปดธันวาคม
เขากับเพื่อนนัดสังสรรค์กันที่ร้านชาบูในซอยรามอินทราซอยห้า
มีผู้ชายคนนึงนำภาพถ่ายของเขามาถามว่าใช่คุณไหม
ผู้เสียหายบอกว่าตอบไปว่าใช่
พอใช่ปุ๊บโดนลากเลยนะคะลากออกไปทำร้าย
เอาตัวขึ้นรถตู้แล้วก็ถูกทำร้ายถูกขู่
ให้จ่ายเงินหนึ่งล้านห้าแสนบาท
ผู้เสียหายบอกว่าเขาก็ยอมจ่าย
ผู้ชายคนนี้พากลับไปส่งที่จุดเดิมประมาณตีสามครึ่ง
ทีมข่าวก็ถามว่าสาเหตุมันคืออะไรทำไมโดนอุ้มไปแบบนี้
ผู้เสียหายบอกว่าคนทำเรื่องนี้น่าจะเป็นคู่กรณี
ที่เคยทำธุรกิจถุงมือยางทางการแพทย์
ซึ่งเขาสั่งถุงมือยางมูลค่าสองล้านกว่าบาท
หลังจากที่ส่งถุงมือให้คู่กรณีอ้างว่า
ถุงมือที่ได้รับเป็นถุงมือมือสองครับ
พยายามจะทวงเงินคืนแต่เขาก็ต่อรองว่า
ถ้าจะเอาเงินคืนก็ต้องคืนถุงมือมาด้วย

ล่าสุดวันนี้นะคะตำรวจชุดสืบสวน
ก็ลงพื้นที่นะคะ สุดท้ายแล้วเนี่ย
ไปจับผู้ต้องหาตามหมายจับได้ค่ะ แถว
แถวสายไหมค่ะสายไหมซอยสี่สิบเจ็ด
คือตำรวจไปดักจับผู้ต้องหาตั้งแต่หกโมงเช้า
จับได้ตอนเจ็ดโมงเช้านี่นะคะ
วันนี้เนี่ยก็มีในเอนามสมมุติ
กับพวกอีกห้าคนไปให้ปากคำ
กับพันตำรวจโทสารวุฒิบุตรดี

ผู้ต้องหากลุ่มนี้แหละที่อยู่ในคลิปนะคะ
ผู้เสียหายยืนยันว่าใช่เลย
ที่ไปทำร้ายร่างกายแล้วก็ไปเรียกเงิน
คือจำได้สองคนนะคะ
คือคนอ้วนกับคนที่ตำรวจไปจับมาเมื่อเช้า
ผู้เสียหายบอก และผู้เสียหายก็ยืนยันว่า ครับ

ผมทำหน้าที่เป็นกาดของคนที่ถูกจับ
แล้วก็ทำตามหน้าที่ในส่วนที่ต้องทำ

เขาก็บอกว่าสิ่งที่ผู้เสียหายบอกมันไม่จริง

จะไปอุ้มเมียอุ้มลูกของชายเกาหลีผู้เสียหาย

ผู้ต้องหาที่ถูกจับมาได้วันนี้เนี่ยเบื้อง
ต้นคือเขาปฏิเสธหมดเลย

แล้วก็บอกว่าจะแจ้งความกลับชายชาวเกาหลีคนนี้ด้วยนะคะ

คือที่ผ่านมาเนี่ยคุยกับผู้เสียหายมาตลอด
นัดคุยกันในเรื่องธุรกิจที่ทำด้วยกัน

จนวันเกิดเหตุวันที่สิบแปดนะคะ
โทรนัดในลักษณะของเป็นลูกค้า
แล้วก็จะมาขอซื้อของกับผู้เสียหาย
ที่ร้านอาหารในซอยรามอินทาห้า

ก่อนหน้านี้คุยกันเรื่องธุรกิจไม่ได้เจอหน้าเลย
ก็เลยต้องเอารูปไปถามว่าเนี่ยใช่คุณหรือเปล่า
เพราะไม่เคยเห็นหน้ากันตกลงทำธุรกิจกันผ่านทางโทรศัพท์ตลอด
ถามว่าใช่ไหมพอบอกว่าใช่ก็เลยบอกว่าเนี่ยคุณโกงเขานะเป็นหนี้เขานะ
แต่ผู้เสียหายบอกว่าไม่รู้จักไม่เคยโกงไม่เคยทำธุรกิจกับใคร
ลักษณะแบบนี้ก็เลยเชิญผู้เสียหายขึ้นรถ
ผู้ต้องหาอ้างว่าเชิญขึ้นรถ
เพราะอยากจะพาไปดูหลักฐานว่าคุณโกง

แต่ผู้เสียหายไม่ยอมขึ้นรถไปด้วยแล้วก็พยายามจะหนี
เขาก็เลยโมโหทำร้ายผู้เสียหายไป
แล้วก็ฉุดขึ้นรถตามที่เห็นในคลิปภาพค่ะ
เบื้องต้นตอนนี้ผู้ต้องหาเขาปฏิเสธทุกข้อกล่าวหานะคะ
ขอยื่นหลักทรัพย์เป็นเงินสดเพื่อขอประกันตัวออกไป
บาทก็ประกันตัวไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
เมื่อช่วงสองทุ่มที่ผ่านมาผู้ต้องหาบอกว่า
เดี๋ยวจะไปแจ้งความกลับทางฝั่งชายชาวเกาหลีใต้ด้วย